เมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับพิธีชาปนกิจของคุณแตงโมค่ะ
แล้วก็ทางไทยรัฐทีวีของเรามีการถ่ายทอดให้คุณผู้ชมตัดสลับดูกันไป
แบบสดแทบทุกช่วงข่าวเลยนะคะ
และอย่างที่เราทราบกันมาตลอดค่ะคุณผู้ชม
เป็นหนึ่งคนสำคัญเป็นแม่งานเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าขอเป็นผู้ดูแลจัดการงานศพให้กับคุณแตงโม
น้องสาวสุดที่รักให้ออกมาดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่พิธีไว้อาลัยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
รวมไปถึงพิธีชาปนกิจเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งตามเจตนารมณ์ที่พี่เอได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ในทุกครั้ง
อยากจะทำเพื่อแตงโมน้องสาวสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็จะตั้งใจทำให้ออกมาอย่างดีที่สุด
เมื่อวานนี้เองค่ะพี่เอก็ตั้งใจเดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจ
พร้อมกับจัดเตรียมของที่ระลึกนะคะเป็นต้นกระบองเพชรค่ะที่สื่อถึงความแข็งแกร่งของแตงโมเอาไปมอบให้กับแขกที่มาร่วมงานนั่นเองค่ะ
ตลอดการทำพิธีเมื่อวานนี้นะคะสัมผัสได้เลยว่าพี่เอตั้งใจมากจริงๆแล้วก็คิดถึงแตงโมไม่น้อยกว่าคนอื่นๆด้วยค่ะ และพี่เอก็ยังได้รวบรวมเอาความทรงจำครั้งนี้
เอาไว้ในอินสตราแกรมของตัวเองด้วยนะคะ
เป็นภาพที่พี่เอร่วมอยู่ในพิธี
โดยเฉพาะในช่วงของการวางดอกกุหลาบสีขาวค่ะ
เพื่อเตรียมจะส่งแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
มีทั้งตอนที่พี่เอ เดินไปพูดกับโรงศพของแตงโม
ด้วยท่าทางแบบเอ็นดูน้องสาวคนนี้มากเลยนะคะ
รวมไปถึงตอนที่ร่วมวางดอกกุหลาบ
พร้อมกับคุณเป้ยปานวาดแล้วก็คุณยุ้ยจีรนันท์ด้วยค่ะ

เชื่อว่าหลายคนก็ประทับใจไม่ต่างกัน
ตอนที่พี่เอเนี่ยค่ะผายมือต้อนรับคุณเบิร์ต

เข้าไปอำลาคุณแตงโมที่ข้างโลง
คุณผู้ชมสังเกตสายตาของพี่เอดีนะ
รักแล้วก็เอ็นดูคุณเบิร์ตมากเลยค่ะ

ที่พี่เอเหมือนจะกลั้นน้ำตาออกไว้ไม่อยู่นั่นเองค่ะ

ซึ่งจากหลังที่วางดอกไม้เสร็จนะคะ
พี่เอก็ได้ร่วมส่งคุณแตงโมเข้าสู่เตาเผาค่ะ
เป็นการได้ร่ำลากันครั้งสุดท้ายจริง
ก่อนที่คุณแตงโมจะเดินทางสู่อ้อมกอดของพระเจ้าอย่างเป็นนิรันดิ์นะคะ
จังหวะนี้ค่ะจังหวะที่ประตูของเตาเผาค่อยปิดลง
เชื่อเลยว่าคนที่อยู่บริเวณตรงนั้นเนี่ย

แล้วก็เขาบอกกันว่าคุณเบิร์ตเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ก็คือทุกคนที่ไปในงานเขายังรู้สึกรักแล้วก็คือคิดถึง
ยังทำใจไม่ได้แน่นอนคุณผู้ชมกับการจากลา
แน่นอนว่ามันมีความเสียใจแล้วก็มีความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณแตงโม
แล้วก็คนที่รักคุณตังโมทุกคนด้วยค่ะ